เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเทิดทูลและความผูกพัน
ระหว่างเจ้าของกิจการขายเครื่องสการะกับราชวงศ์ไทย
ซึ่งร้านแห่งนี้เปิดมานานกว่า สิบ ปีแล้ว
ซึ่งเจ้าของกิจการบอกว่าเป็นธุรกิจที่สร้างความภาคภูมิใจให้อย่างมากค่ะ
นางสมพลีอายุ หกสิบ ปี เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องสักการะบูชาพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์
ได้เล่าถึงความผูกพันที่มีต่ออาชีพนี้ว่า
เปิดร้านมานานกว่า สิบ ปี ธุรกิจขายเครื่องสักการบูชาถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิต
โดยบอกว่าการที่ได้ขายธงชาติไทยและของที่ระลึกถึงพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นั้นเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิต
ซึ่งสิ่งของในร้านมีตั้งแต่ธงตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ พระบรมฉายาลักษณ์และเครื่องตั้งโต๊ะสักการะ
ขณะที่การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถือเป็นเหตุการณ์ที่ยังความโศกเศร้าเสียใจต่อชาวไทยทั้งประเทศ
แบบที่ไม่มีใครคาดคิดหรือเตรียมตัวมาก่อน
ขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากได้รีบออกมาซื้อหาเครื่องสักการบูชา
หรือสิ่งของที่จะสามารถเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
และเพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่าน
ด้านนายสิทุทัศน์อายุ สามสิบ ปี ลูกชายเจ้าของร้านเปิดเผยว่า
มักจะติดตามศึกษาพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และพระจริยวัตรอันงดงามที่ปรากฏทางโทรทัศน์อยู่เสมอ
ทำให้ได้รู้ว่าพระองค์ท่านทรงงานอย่างหนัก
เพื่อประโยชน์สุขแก่บ้านเมืองและประชาชนชาวไทย
ภายหลังจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประชาชนต่างหลั่งไหลไปซื้อเครื่องสการะและของที่ระลึก
จนถึงขณะนี้ของทุกอย่างในร้านแทบจะหมดสต๊อก